ครูปรีชาโชว์สำนวนหวยสามสิบล้าน
เรื่องนี้หวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
เมื่อวานมีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวทั้งสองฝ่าย

กรณีนี้ก็คือกรณีที่ทนายตั้มเนี่ย
ไปร้องกับศาลร้องทางฝั่งครูปรีชานะ
คือเรื่องของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านเนี่ยนะครับ
ก็สารจังหวัดกาญจนบุรีก็กำลัง เขาเรียกว่าอะไรนะพิจารณาอยู่
พิจารณาอยู่ในกรณีที่ครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลในคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนะครับ
สำหรับคดีนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ได้นัดทั้งสองฝ่ายมาไต่สวนมูลฟ้องทั้งหมดคือ ห้า นัดคุณ

ที่สี่ ยี่สิบสิงหาคมผ่านไปแล้ว
แต่เมื่อวานมีความคืบหน้าที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนะ
แต่เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดศาล
เพราะว่าการขึ้นศาลเมื่อนัดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้า
ทนายตั้มได้ยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดกาญจนบุรี

ครูปรีชา นายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความส่วนตัวของครูปรีชา
ดรเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาเจ้าของเพจวิหกนิวส์
แล้วก็นายบุญถาวรปัญญามณีโชธฉายาทนายหัวใจเพชรเนี่ย
ร่วมกันเอาสำเนาในสำนวนหลักฐานคดีหวย สามสิบ ล้าน
เผยแพร่โดยเฉพาะการเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยต้องมาดูความคืบหน้ากันหน่อย
หลังจากที่ตอนเช้าเดินทางมามาถึงที่ศาลแล้ว
ใช่ฮะก็สารจังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องพิจารณาว่า
การกระทำต่างเหล่านั้นของทั้งสี่คน
เป็นการกระทำที่ละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
อันนี้ก็แยกจากคดีข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรที่ครูปีชาเขาฟ้องหมวดจรูนอยู่นะ
ใช่ค่ะต้องบอกนะว่าคนละข้อหา
แต่ทีนี้พอหลังจากที่ฟังคำไต่สวนของศาลเสร็จเรียบร้อย

ออกมาก็มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่าวันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีการไต่สวนเรื่องของการละเมิดอำนาจศาล
แล้วท่านก็มีการวางข้อกำหนดเอาไว้
ว่าห้ามไม่ให้ทางดรเทิดศักดิ์รวมถึงทนายความอีกหนึ่งคน

ใช่ก็บอกว่าห้ามพูดถึงเรื่องการพิจารณาในชั้นศาล

แล้วสารก็จะไม่มีการลงโทษในการละเมิดอำนาจศาล

วันนี้ศาลนัดไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลนะครับก็
วันนี้ศาลก็ท่านก็ให้โอกาสนะครับทั้งสี่คน

ห้ามดรเทิดศักดิ์นะครับแล้วก็ทนายอีกคนนึงเนี่ย

ทั้งเฟซบุ๊คแล้วก็ทุกสิ่งนะครับที่เป็นการชี้นำประชาชน
วันนี้ก็ยังไม่มีการลงโทษในข้อหาละเมิดอำนาจศาลนะครับ
เดี๋ยวสืบพยานครั้งต่อไปก็วันที่ ยี่สิบสี่ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ

ก็เดี๋ยวก็คงจะสืบเจ๊พัดต่อนะครับ
วันที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วเดี๋ยวเห็นท่านพูดอยู่ว่า
เพื่อจะได้กระบวนการได้ไวขึ้นนะครับ
ในเรื่องของการละเมิดศาล

ห้ามนำไปพูดห้ามนำไปเผยแพร่อะไรก็ตามนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องมาดูนัดที่ห้า
ที่สารจะไต่สวนมูลฟ้องนัดที่ห้า
ในคดีที่ครูปีชาเป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูล
คดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ก็มีการนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ความพร้อมของแต่ละฝั่งเป็นยังไง

บอกว่ายังมั่นใจเหมือนเดิมเลย
ยังมั่นใจว่าลอตเตอรี่เป็นของครูร้อย
แล้วก็สบายใจที่เอาความจริงมาขึ้นสู่ศาล
ถึงตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าใครฟ้องใครกันแน่

ครั้งที่ครูพูดครูก็จะบอกอยู่

ก็ยืนยันอีกนะคะ
บอกว่าไม่ได้หนีไม่ได้เปลี่ยนเบอร์หนีผู้สื่อข่าวนะ

แล้วช่วงที่ผ่านมาคนก็ยังมาหาครูเยอะอยู่เลย
เพราะผู้สื่อข่าวก็ถามไงว่าเอ๊ะทำไมติดต่อครูไม่ได้
เดี๋ยวฟังเสียงครูปรีชานะคะ

ตอนนี้แฟนเพจติดต่อคุณครูยากมาก
ตรงนี้อยากจะสามารถติดต่อได้ทางไหนครับ

ปกติก็มีคนมาติดต่อเยอะแยะนะครับ

ที่นำข้อที่จริงมาสู่ศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าใครฟ้องใครเหมือนกัน

ก็อย่างที่ทั้งทนายได้เรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ

ครูปีชาบอกตอนนี้สบายใจนะฮะ
ลอตเตอรี่นั้นก็ยังเป็นของครู

ในวันนี้เนี่ยพาเจ๊พัดพาเจ๊บ้าบินมาด้วย

ว่า ยี่สิบสี่ กันยายนเนี่ยเจ๊ทั้งสองคนจะเดินทางมาศาลอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องคลิปปมคลิปคนก้มเก็บหวยมีอยู่จริงไหม
ทนายวรยุทธ์บอกว่าเรื่องนี้ไม่สามารถตอบได้
เพราะว่านี่ไงสารเขาวางข้อกำหนดเอาไว้แล้วไง
ว่าห้ามละเมิดอำนาจศาลดังนั้นถ้าเกิดบอกไปเนี่ย
เดี๋ยวจะผิดข้อกำหนดที่สารวางเอาไว้เพราะว่าถือว่าอยู่ในสำนวน
ถ้าเกิดต่อปั๊บทนายวรยุทธ์ก็จะผิดทันที
บอกไม่ได้เผยแพร่ในโลกโซเชียลก็ไม่ได้นะครับ

เราก็ต้องถามทนายตั้ม
ถึงกรณีความขัดแย้งกันระหว่างทนายตั้มกับนายอาชียะ

ทนายตั้มบอกว่าโอ๊ยเรื่องที่มันมีข่าวไปเนี่ยนะ
ว่าผมกับคุณอัจฉริยะทะเลาะกัน
นักข่าวก็ถามทนายตั้มจะกลับมาจูบปากกันได้เหมือนเดิมไหมล่ะ

นายตั้มบอกว่าจริงไม่มีอะไรนะ
คุณอัจฉริยะอาจจะไปได้ข้อมูลอะไรที่แบบผิดพลาดมา
ตัวผมยังคิดว่าพี่อัจฉริยะเป็นพี่ชาย
องเขาในสิ่งดีที่เขาเคยให้กับผมมา
ไม่อยากมองอะไรที่เป็นสิ่งร้าย
ผมไม่มีอะไรจะไปติดใจเขา
ส่วนจะกลับมาเดินไปด้วยกันได้อีกไหมเป็นสามสหายได้อีกไหม
ตรงนี้เนี่ยขอให้เป็นเรื่องของอนาคต ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งกรณีที่มีการไปโพ
สต์ว่าทนายตั้มไปเรียกร้องเงินจากลุงจรูนทนายตั้มเมื่อวานพูดเรื่องนี้ด้วยนะ
ตรงนี้ขอให้ถามตัวลุงจรูนได้เลยว่าเรื่องดังกล่าวนั้นจริงหรือไม่
คือช่วงนี้เรื่องคดีหวยมันเริ่มงวดเข้ามาทุกทีทุกที
ก็มีหลายคนที่พยายามทำให้ผมท้อแท้และหมดกำลังใจ
เชื่อได้เลยเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องออกมาเรื่อย
และสังเกตดูนะเวลาที่จะขึ้นศาลทีไร
ต้องมีเรื่องอะไรโจมตีผมทุกที
ทำเพื่ออะไรเพื่อวัตถุประสงค์
ต้องการให้ผมท้อจนไม่อยากจะทำคดีนี้แต่ผมไม่ถอย

แล้วก็นัดที่ห้า ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
จะเป็นนัดที่สำคัญที่ใครขึ้นนะ
เจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินจะต้องมาขึ้นศาลด้วยนะครับ

บางคนที่เป็นแฟนทั้งสองฝ่ายรออ่านหนังสืออยู่
บอกว่าเออทั้งหนังสือของทั้งทนายตั้ม
หนังสือฝั่งครูปรีชาเขาก็บอกนะ
ว่าเดี๋ยวจะต้องให้ทีมทนายมาอ่านมาตรวจ

เพราะว่าพอมีข้อกำหนดสารแบบนี้เพิ่มเติมมา
บางทีก็กลัวไงว่าข้อมูลที่มันเป็นหลักฐานตัวหนังสือ

เวลาอ่านหนังสือของสองฝั่งนี้ต้องอ่านยังไงคุณ?

อ่านตอนนี้ตอนนี้มันผัวพันกับตอนไหน
ยังไงนะจะได้อ่านไปแก้ต่างไปอะไรกันอย่างนี้เหรอ?